เอามาต่อกันที่เรื่องเรตติ้งพุ่งกระฉูดไปนู่นเลยดีกว่านะ
สำหรับละครเรื่องหงฟ้าไปไหนใครก็ดูช่วงนี้นะ
แล้วก็บอกเลยว่าทางวิกหมอชิดเขาเห็นว่าจะเพิ่มตอนด้วย
ช้อนรับความแรงเข้าไปอีกคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้ค่ะพระนางป้ายแดงนะคะ
ฝ่าฟันกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนได้มาเป็นละครยืนหนึ่งของช่องเหมือนกันนะ
ไปไหนมาไหนแฟนคลับกรี๊ดสนั่นห้างแตกมาแล้วนะคุณนะ

นางเอกแล้วก็ทีมนักแสดงท่านอื่นแล้วค่ะ
ส่วนหนึ่งหนุ่มโอ๊ตแล้วก็น้องการนี่นะเชื่อว่า
มันมาจากแรงรักแรงศรัทธาพี่
แล้วก็ถามศรัทธาอะไรตรงไหนกระซิบมาให้ฟังหน่อยนะ
น้องบอกเลยก่อนละครออนไปไหนอะ
บนบานสารกล่าวตรงไหนดีตรงไหนดังไปหมดค่ะ
อย่างน้องการนี่นะสาวสวยของเราเขาเป็นสาวเหนือเจ้า

ส่วนนุ่มโอ๊ตเนี่ยเขาเป็นนุ่มตาย
ก่อนละครออนนู่นไปหานี่พี่ไข่เลย

เรตติ้งก็เลยทั้งเหนือทั้งใต้

ก็จริงคือเราไม่ได้คาดหวัง
จริงก็ขอทั้งที่ช่องสารพระพิคเนตที่ช่อง
แล้วก็ได้กลับบ้านไปเป็นวัด

อันนี้คือขอว่าจะจุดให้ประมาณกี่
ก็กล่าวว่าถ้าถึงแปดก็หวังเยอะไว้
ของกันตั้งแต่เหนือจดใต้เลยค่ะ
คือภาคเหนือคือการเป็นคนเชียงใหม่กันก็ไปขอที่วัดพระธาตุดอยคำถวายดอกมะลิเออจริงหนูจริงจังมาก ไม่คือหนูเป็นแบบสายมูอยู่แล้วตั้งแต่แบบตอนประกวด ทั่วไทยเลยนะ สวยหล่อนะคุณผู้ชมนะน้องโอ๊ตชาคริสแล้วก็น้องการนัชชานั่นเองนะเมมชื่อเอาไว้เดี๋ยวมีละครเขา
ด้วยความนางเชื่อมากคือตอนประกวดนะนางไปบนที่พระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวาง

แก้บนมาเลยอันนี้คือแบบไม่เชื่ออย่าลบหลู่

จริงนี่แหละเขาเรียกว่ามูจนได้ดี
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์